ไม่ใช่พญานาคเกาหลีอะ Sure. เสื้อที่
โจ้เลยอะผีเสื้อ วิ่งกลับเลยนะ ผีเสื้อเหรอ เอางี้มึงจำกูไว้นะ ถ้ามีคน เสื้อ
ถามมึงนะ ว่ามึงชอบสัตว์อะไรนะ มึงก็บอกชอบจิงโจ้

คุณจำไว้นะ